ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดกันหน่อยละกันค่ะ
ว่าบรรยากาศต่างจังหวัดอาจจะคึกคักเหมือนกับที่กรุงเทพหรือเปล่านะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเริ่มกันที่ประตูสู่อีสานไปที่เมืองย่าโมโคราชกันก่อนเลยค่ะ
บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ คือที่นครราชสีมาเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก เขตค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะก็มีทั้งแกนนำมีทั้งว่าที่ผู้สมัครมากันอย่างคึกคักเลย
ดูบรรยากาศสิคะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยนะเจ้าถิ่นอย่างคุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภ
ประธานพรรคชาติพัฒนากล้า ก็นำผู้สมัครสสเขตค่ะ มาพร้อมกับกองเชียร์
เดินทางมาถึงที่อาคารชาติชายฮอลล์ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะ
ซึ่งก็เป็นสถานที่รับสมัครสอสออันนี้คือพรรคชาติพัฒนากล้านะคะ
ส่วนทางด้านเพื่อไทยค่ะเพื่อไทยก็นี่
นำพรรคพลังประชารัฐก็นำผู้สมัครมาด้วยตัวเองเลยค่ะเมื่อเช้านี้

เสี่ยหนูอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็มาให้กำลังใจผู้สมัครสอสอของพัก
แล้วก็บอกว่ามั่นใจนะคะที่จะสารต่อนโยบายของพรรค

แกนนำพรรคก็นำผู้สมัครของพรรคมาด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ

เพราะว่ากรุงเทพพื้นที่จังหวัดที่มีเขตมากที่สุดในประเทศก็สามสิบสามเขต
มีถึง สิบหก เขตด้วยกัน
ขยับต่อครับไปที่ภาคเหนือกันหน่อยฮะเชียงใหม่
พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญหลายพรรคการเมืองก็หมายปองครับ
มีสสจำนวน สิบ เขตด้วยกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
นำผู้สมัครทั้งสิบเขตไปสักการะขอพร
ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาเอาเลิกเอาชัยก่อนลงสมัครนะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าจะได้สอสอเกินครึ่งอย่างแน่นอน
ส่วนก้าวไกลครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า

เดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครของพรรคก้าวไกล

เพราะเมื่อเช้าหลายคนก็รอดูว่าจะไปปรากฏตัวที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นหรือเปล่า

แล้วก็นำผู้สมัครเดินขอเสียงประชาชนนะฮะที่ตลาดโต้รุ่งช้างเผือก
อีกหนึ่งคนครับคุณศรีนวลบุญลือ
ผู้สมัครสอสอในนามพรรคภูมิใจไทยย้ายมาสังกัดพรรคนี้แล้วใช่ไหมครับ
เชื่อมั่นว่าแม้จะย้ายพรรคแต่จะยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่นะครับ

ไปที่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนี่ก็มีจำนวนเขตเลือกตั้งถึง สิบ เขตเหมือนกันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญ
แกนนำและผู้สมัครสสหลายพรรคครับก็ถือฤกษ์งามยามดีสักการะองค์พระบรมธาตุเจดีย์

พรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยคุณธนกรวังบุญคงชนะคนใต้นะครับ
รักษาการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านนี้ฮะ
ส่วนก้าวไกลครับคุณรังสีมันโรม
นำผู้สมัครสสมาจับเบอร์หาเสียง
พร้อมกับเชื่อมั่นว่าจะล้มช้างปักธงได้ในหลายเขตเลือกตั้ง
ในขณะที่ประชาธิปัตย์นะฮะ
พรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทย

มาให้กำลังใจกับบรรดาผู้สมัครเช่นเดียวกันครับ
อีสานแล้วเหนือแล้วใต้แล้ว
มาดูภาคตะวันออกบ้างค่ะที่ชนบุรีค่ะ
ชลบุรีเนี่ยก็มีทั้งหมดสิบเขตเลือกตั้งนะคะ

ก็นำทีมผู้สมัครสอสอของพักทั้งสิบเขต

สาราประชาคมเทศบาลเมืองบ้านสวนนะคะ

แก่นำพักรวมไทยสร้างชาติ
ก็นำผู้สมัครของพักมาลงรับสมัครวันนี้เช่นกัน
แต่ละพักนะคะคุณผู้ชมมีรถมารอเตรียมพร้อมแล้ว
ถ้าเกิดได้เบอร์อะไรก็พร้อมที่จะขึ้นรถแห่หาเสียง
ซึ่งพื้นที่นี้ก็เป็นการแข่งขันที่ดุเดือด
วัดพลังบ้านใหม่กับบ้านใหญ่เมืองชนนะคะ
นี่คือพื้นที่จังหวัดชนบุรีนั่นเองค่ะ